เหตุที่ชาวอเมริกันวัยเจ็ดสิบแปดปีนะฮะเป็นผู้ชายน้อยใจภรรยา
ให้อยู่บ้านคนเดียวทิ้งเขาให้อยู่บ้านคนเดียว

กรีดข้อมือตัวเองเลือดนองพื้นเลย
โชคดีเพื่อนบ้านเข้าไปช่วยไว้ทัน
แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลอาการพ้นขีดอันตรายนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านชั้นเดียวหมู่ห้าตำบลหนองบัว

ผ้าขาวม้าผืนเดียวนั่งฟุบกับโต๊ะ
แต่ข้อมือขวามีรอยของมีคมบาดเลือดไหลนองพื้นครับ
ที่เกิดเหตุก็พบมีดหั่นขนมปังยาวหนึ่งฟุต
แล้วก็จดหมายเขียนเป็นภาษาอังกฤษข้อความแปลเป็นภาษาไทย
บอกว่าผมรู้สึกเสียใจมากนะครับผมรักคุณมาก
กู้ภัยรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ซึ่งก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
นางสาวสายสวรรค์ชิตนันเพื่อนบ้านเปิดเผยให้ฟัง
แล้วก็แต่งงานกับภรรยาคนไทยชื่อนางอุไรคิวสจวด

วันเกิดเหตุนางอุไรเดินทางไปธุระบ้านญาติ
จังหวัดยะโสธรผู้บาดเจ็บอยู่บ้านคนเดียว
ต่อมานางอุไรโทรมาบอกว่าติดต่อสามีไม่ได้
เกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสามี
เพื่อนบ้านก็คือคุณสายสวรรค์ก็เลยอาสาที่จะมาดูให้
แล้วก็ภรรยาของผู้ชายคนนี้ก็ไหว้วานนะฮะ
เมื่อมาถึงบ้านก็พบว่าบ้านล็อกจากด้านในนะ
จึงเรียกเพื่อนบ้านคนอื่นมาช่วยงัดประตูเข้าไป
ก็พบว่านายชาสกรีดข้อมือตัวเองแล้วก็นั่งฟุบอยู่บนโต๊ะในห้องนอน
ส่วนปมก่อเหตุคาดว่านายชาจะน้อยใจที่ภรรยา

กรีดแขนหวังประชดแล้วก็เรียกร้องความสนใจนะครับ